ส่วนเรื่องของไทยลีกที่จะกลับมาแข่งขันนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
ก็เป็นคู่ระหว่างเชียงรายกับการท่าเรือซึ่งสวบคยังไม่อนุญาตให้จัดการแข่งขัน
ไทยลีกในห้าพื้นที่นะครับของจังหวัดที่มีการควบคุมสูงสุด
ก็คือสมุทรสาครชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดล่าสุดครับประธานสโมสรระยองอย่างคุณอาดุลนิยมสมานก็บอกว่าสโมสรกำลังประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการ
ประสานกับตัวแทนของสบคถึงความเป็นไปได้ในการปลดล็อกพื้นที่สีแดงแต่ถ้าเกิดว่าต้องใช้สนามกลางสโมสรเนี่ยคงไม่มีงบประมาณในการไปเช่าสนามสำหรับการเป็นทีมเหย้าหรือว่าการเป็นเจ้าบ้าน
แล้วก็คงมองหาวิธีคือก็ไปแข่งเป็นทีมเยือนแทนแหละครับ
คือไม่ต้องให้ทีมเยือนมาเยือนครับให้ทีมเยือนเนี่ยเล่นในสนามที่บ้านไปเลย
แล้วก็ประเด็นนี้มีการพูดคุยกับบางสโมสรซึ่งบางสโมสรก็ตอบรับแล้วนะครับ